ทีนี้ค่ะทางคนใกล้ชิดของคุณแตงโมค่ะ
พอฟังการแถลงสรุปสำนวนคดีจากทางตำรวจแล้วเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง

ทีมข่าวของเราก็ได้รับอนุญาตจากทิศอะตอมสัมพันธภาพ
ซึ่งก่อนอันนี้ก็บวชให้กับคุณแตงโมค่ะเพิ่งศึกออกมา
แล้วก็รอติดตามเรื่องราวทางคดีอยู่นะคะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าเนี่ยก็นั่งฟังการแถลงของตำรวจ
แจ๊กกะรีนก็ไปคุยนะคะบรรณาธิการข่าวบันเทิง

คุณอาตอมก็บอกว่างง

ยังมีข้อสงสัยอีกหลายอย่างมากเลย
โดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่าคุณแตงโมตกเรือช่วงกี่โมงกี่โมงที่ตำรวจบอกใช่ไหมคะ

แต่สิ่งที่คุณอาตอมสงสัยก็คือแล้วตกไปได้ยังไงอะ

ตำรวจสรุปว่าตกเวลานี้เวลานี้แล้วตกไปได้ยังไง

ตกลงแล้วคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือหรือเปล่า

แล้วหลังจากนี้ผู้ต้องหาทั้งหกคน
จะได้รับโทษจริงไหมตามข้อหาที่แจ้งไป
สุดท้ายปลายทางจะยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ

จริงก็งงครับงงแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ย

ก็มีนักข่าวถามข้อสงสัยหลายอย่าง
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องในสำนวนที่ไม่สามารถที่จะตอบได้
ประชาชนอย่างเราก็เลยงงดูจากภาพแล้วปุ๊บเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าจุดสุดท้ายที่มีคนนั่งอยู่ท้ายเรือจริงเนี่ย

ในพวกวงเพื่อนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปโทรหาเนี่ย
หาพวกเพื่อนๆแตงโมรุ่นน้องแตงโมแล้ว
ว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างแต่ผมเชื่อว่าผิดปกติ
คุณฮิปโปค่ะ คุณฮิปโปกำลังรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ครับ
เพราะว่าติดโควิดสิบเก้านะคะก็คุยกับเราทางวีดีโอคอร์
บอกว่าการแถลงของตำรวจเนี่ย
มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้
จะพูดว่าโล่งอกมันก็แหมพูดได้ไม่เต็มปาก
ฮิปโปบอกนะคะบอกว่าความรู้สึกของฮิปโป
ก็ไม่ต่างจากแอนนาก็เหมือนกับโพสต์
เอาไว้ในโลกโซเชียลด้วยอะนี่นี่โพสต์
นี้คุณแอนนา บอกสะเทือนใจ คุณแอนนาก็มีการโพสต์ อ่า ครับ
คลิปความซึ้งใจถึงแตงโมด้วยนะคะแล้วก็เขียน

โทษนะเธอฉันทำได้เท่านี้ แต่ถามว่าโล่งไหมมันก็โล่งแต่มันก็ไม่ได้แบบ สบายใจบางอย่าง ก็อาจจะไม่ตรงอย่างที่เราคิดไว้สำหรับหนูนะมันก็ได้แต่น้อมรับแต่ถามว่า จะยังไงต่ออันเนี้ยก็สุดแล้วแต่ทางคุณแม่เลย
มีหลายคนนะคะออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็น
หลังจากตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดี
ไม่ว่าจะเป็นปาเต็ดยุทธนาคุณแท็กพระรันยูนะคะ
คุณผู้ชมลองดูจากหน้าจอได้เลย
คุณตายสายทานหนึ่งในกู้ภัยที่ไปช่วยค้นหาร่างของคุณตังโม
ก็โพสต์ยาวเลยรายยาวเลยนะคะ
ก็มีประเด็นที่ยังค้างคาใจหลายเรื่อง

แม่สิตางก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าก็จริงแล้วพอฟังตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีแล้วเนี่ย
มันก็ยิ่งสงสัยเรื่องปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย

คดีนี้ยังปิดไม่ได้หรอกคุณ
เพราะไม่ได้ตอบข้อสงสัย
แล้วคลิปที่บอกจะมายืนยันเราก็นึกว่าโป๊ะเชะ
ก็สรุปคำพูดของตำรวจก็คือคาดเดาอีก
คาดเดาโดยตัวตั้งเป็นคำพูดของแซนนะ
เรื่องแผลเทียบใบพัดอันนี้เป็นไปไม่ได้
ในกระบวนการยุติธรรมไทยไม่จบที่ตำรวจนะคะ
จะไปจบที่ชั้นศาลฎีกาค่ะ
คุณบุ๋มปนัดดาค่ะก็ฝากบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ
เพราะว่าก็รอทางอายการนะคะ
ส่วนตัวก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์กับสิ่งที่ตำรวจนำมาเสนอ
ในการแถลงสรุปสำนวนคดี

เรื่องของแผลของคุณตังโมที่มีจำนวนมากขึ้น

เวลาคอมเมนต์อะไรอย่าคอมเมนต์แบบขาดสตินะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คดีฟ้องร้องหมินประมาทอะไรอย่างนี้

ก็ไม่ได้ต่างจากที่คิดไว้
มันก็เราเห็นหมดแล้วอะ
ยกเว้นสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือ
รายละเอียดเรื่องของบาดแผล
เรายังมีความหวังในชั้นอัยการ

แต่คุณก็คือประมาทจนผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่บังเอิญวันนั้นตำรวจไม่ได้เก็บหลักฐานแอลกอฮอล์

ดังนั้นถึงบอกว่ามันมีหลักฐานไม่มากเพียงพอศาลจะตัดสินนะ
แต่อยากให้ระวังสิ่งที่จะเกิดหลังจากนี้คือ
จากทนายเดชาที่จัดการให้กับคุณแม่ ทนายเดชาที่จัดการให้กับตัวเอง
คุณผู้ชมคะแฮชแท็กแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเลยนะคะวันนี้
ก็สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยติดเทรนด์อยู่ตลอดนะ ค่ะ
มีแค่ไม่กี่วันนะฮะที่บางวันจะไม่ได้เป็นเทรนด์อันดับหนึ่งนะฮะ